คุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามีเหตุด่วนเหตุร้ายก็จะไปแจ้งตำรวจ

แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวเงินตัวทองสองตัวนี้
เขาจะไปแจ้งความหรือว่าเขาจะหิวหรือเปล่า

มันบุกไปทั้งสองที่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูที่แรกก่อนละกันค่ะ
นี่เขาติดอยู่ตรงใกล้กับป้อมตำรวจเลยคุณ
ดูสิคะเป็นสภาพที่ตัวเงินตัวทองเนี่ยมันนอนแอ้งแม้ง

ติดอยู่ที่ซอกปูนใต้ป้อมตำรวจที่วัดจันกะพอ
แล้วทำให้อาสามูลนิธิร่วมกับตันยูเนี่ยนะต้องมาช่วยเหลือ
ตัวเงินตัวทองนี่กลายเป็นผู้ประสบภัยไปเรียบร้อยแล้ว
คือลำตัวของมันไปติดกับท่อน้ำทิ้ง
แล้วก็มีแผ่นปูนมีเหล็กกดทับ
เจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านเขาต้องมาช่วยกันเห็นไหมคะ
เนี่ยพยายามกดตรงส่วนหางของมันเนี่ย
แล้วก็ต้องช่วยกันแบบทั้งขุดด้วยแล้วก็ยกแผ่นปูนออก
ใช้เวลาอยู่ยี่สิบกว่านาทีช่วยตัวเงินตัวทองตัวนี้ได้
พอเอาตัวมันออกมาเนี่ยวัดได้ยาวสองเมตรนะ

ใช่ แล้วคนที่เขาไปเจอเนี่ยคือเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ

เล่าให้ฟังบอกว่ากลับมาจากทำงาน
แล้วรถจักรยานยนต์เธอฝากไว้ที่ป้อมตำรวจใช่ไหม
ก็ตั้งใจว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านนี่แหละ
แต่ได้ยินเสียงแบบแก๊กอะไรอยู่หลังป้อมเนี่ย

ตัวเงินตัวทองทำไมมาติดอยู่อย่างนี้
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเพราะว่าสงสาร
อันนี้คือเหตุการณ์ที่แรกที่ติดอยู่ตรงป้อมตำรวจนะคะคุณผู้ชม

ไม่รู้ว่าตัวเงินตัวทองตัวนี้หิวหรือเปล่า
ดูสิมุดเข้าไปในครัว
เป็นห้องครัวของร้านสอวัสดุก่อสร้างที่อำเภอเมืองกระบี่
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชา
เขาก็เอาไปอุปกรณ์นะคะเอาไปช่วยจับตัวเงินตัวทอง
มันก็ตะเกียกตะกายนะไปหลบอยู่ที่ซอก

ใช้เวลาอยู่ประมาณยี่สิบกว่านาทีได้
ก็ช่วยกันจับตัวมาได้โอ้โห
แล้วตัวนี้นะคุณยาวประมาณสองเมตรครึ่งค่ะ
หนักยี่สิบห้ากิโลกรัมกว่าเลยนะ
กู้ภัยเขาบอกว่านี่เป็นตัวใหญ่อันดับหนึ่งเลยนะ
เท่าที่ผมเคยจับมาเนี่ยตัวมันใหญ่จริง
ซึ่งนายวสันพกามาศเจ้าของร้านสอวัสดุก่อสร้าง
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงค่ำได้ยินเสียงเหมือนกับของหล่นในครัวไง
แต่ก็คิดว่าในครัวของร้านเราไม่มีใครอยู่
หรือว่าขโมยมันจะมาเข้าร้านหรือว่าโจรมันจะมา
ก็ย่องไปแอบดูก็ไม่เห็นใคร
แต่พอพยายามเดินหาต้นเสียงเท่านั้นแหละ
เสียงของที่ตกเนี่ยมันมาจากเจ้าตัวเงินตัวทองนี้
มันวิ่งอยู่เจ้าของร้านเองก็ตกใจค่ะ

แล้วเขาก็มัดมันในสภาพแบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย